ไปแล้วกับเมนูของหวานเครื่องดื่มนะคะ

แต่ข้าวแกงร้านนี้เป็นข้าวแกงรูปแบบใหม่
ใส่มาเป็นถังราคาก็ไม่แพง

รอบนี้เลยเปลี่ยนเป็นผัดพริกแกง
ใส่ทุกอย่างแล้วก็เพิ่มไข่ดาว
แม่ค้าก็ใส่มาให้น่ารักมากมึงไม่มีในเมนูนะ
แต่แกก็ทำให้รสชาติเหมือนเดิมเพิ่มเติม
คือปริมาณที่เหมือนจะเยอะขึ้นยังไงไม่รู้

ดูข้าวนี่พริกมานี่เห็นไหม

จุกไปเลยจริง

เดี๋ยว ข้าวแกง ถังเกิดจากความหิวอีก แล้ววันนี้ มึง
ใช่คุณจะเติมไข่ดาวเพิ่มอะไรก็ได้มาหมดเลย
เห็นไหมคะแล้วถังเก็บไว้ใช้ต่อได้ด้วยนะคะ
เป็นเมนูผัดพริกแกงใส่ทุกอย่าง
มีไข่ดาวด้วยทางร้านเขาก็ใช้ภาชนะแบบนี้
เป็นถังแบบนี้ใส่มาให้
แล้วกับข้าวนี่คือคุณดูนะข้าวมาแบบ
เอาแค่กลับก่อนเขาบอกกลับมันแน่นมากเลย

แล้วราคาถังนี้นะแปดสิบเก้าบาท

แบ่งกินได้ถึงสามมื้อคุณ
สามมื้อก็เยอะมากเลยนะแล้วอร่อยด้วยไม่ใช่เยอะอย่างเดียวนะ
อร่อยด้วยไม่รู้เหมือนกันว่าทางร้านเขาได้กำไรไหม
หรือว่าจะขายเอาสังคมเฉย
แต่ก็เอาจริงนะหลายคนมองว่าแปลกดี
บางคนก็บอกเออเดี๋ยวจะไปสั่งตามดู
แต่จริงเจ้าของเขาไม่ได้บอกมานะคะว่าร้านนี้
คือร้านไหนอะไรยังไงแต่ดูจากในแอปที่รีวิวก็คือ
น่าจะเป็นร้านอาหารตามสั่งบ้านพี่น้ำอ้อย
อยู่หลักสองแถวบางแค
เผื่อใครมีโอกาสก็ลองกดดูในแอปพลิเคชันต่างแล้วกัน

การที่จะคิดในการนำเสนอให้กับลูกค้านะคะ